คุณผู้ชมในช่วงเวลาที่โควิดสิบเก้ากำลังระบาด
แล้วก็เราพยายามที่จะลดตัวเลขผู้ป่วยใหม่อยู่นะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไม่กลัวอะไรเลย

ยกพวกเตียนกลางดึกค่ะ
ทำเอาชาวบ้านเขาตกอกตกใจขวัญภาวะกันไปหมดเลย
ลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะนับคร่าวเนี่ยมียี่สิบคนได้นะคะ
ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรประชาอุทิศอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

ดาบเอ่ยไม้เอ่ยขวดแก้วมากันครบ
ตะโกนโหกเวกโวยวายท้าทายกันอยู่อะค่ะ
แล้วก็ประจันหน้าทะเลาะวิวาสคว่างขวดคว่างอะไรใส่กัน
มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดด้วยนะคะ

ตำรวจสพพระสมุทรเจดีมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
ไม่เจอใครแล้วนะคะไปกันหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ช่วงเวลาที่เกาะเหตุเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืน
มันก็คือเกินเวลาพรกรฉุกเฉินแล้วเพราะเขาประกาศ
ขอความร่วมมือไม่ให้ออกนอกเคหาสถานนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเจอหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่เกาะเหตุเมื่อคืนนี้
เขาบอกว่าโอ้โหพี่ผมเนี่ยตอนนั้นผมอยู่บนห้องพัก
มีรุ่นน้องได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีตายเพราะว่าถูกทำร้ายมาขอความช่วยเหลือ
เขากับเพื่อนก็เลยรีบลงไปดูปรากฏว่าฝ่ายตรงข้ามนี่อาวุธครบมือไปหมดเลย
เขาก็เลยพยายามจะไล่กลุ่มคู่อริออกไปจากพื้นที่โดยการเอาขวดแก้วเครื่องใส่
แต่กลุ่มคู่อริเนี่ยกรูตามกันเข้ามาโชคดีมากที่ประตูมันเป็นเหมือนรั้วเหล็กแบบเนี้ยค่ะ
มีลูกกรงอยู่แบบเนี้ยก็เลยทำให้กลุ่มคู่อริเข้ามาไม่ได้

บอกพี่พี่ช่วยผมหน่อยผมโดนไล่ไล่ฟันมาอะไรประมาณนี้ครับ
ทีนี้พูดยังไม่ทันขาดคำพวกผมบอกให้น้องหลบไปปุ๊บ
พวกมันก็เข้ามาประมาณสิบกว่าคน
มามามามากันยังไงมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

แบบว่าลากมีดลากอะไรเข้ามากัน
พวกผมก็ยอมรับว่าพวกผมก็ช่วยน้องฝั่งที่โดนกระทำนะครับ
ใช้ขวดปลาแบบว่าไล่ให้พวกมันออกไปแบบ
ก็มีบางชาวบ้านหวังดีแบบไล่พวกมันแบบว่าออกไปอะไรประมาณเนี้ย คือเมื่อคืนมีอาวุธเยอะไหม
ครับผมครบทุกคนนะครับ
คือฝั่งผมฝั่งเขาปลาอะไรมาไม่รู้นะครับอันนี้
มันมืด ชาวบ้านที่อาศัยในหมู่บ้านจุดเกิดเหตุ

เมื่อคืนนี้นะขวัญภาวะกันหมดเลยจริงจริงก่อนโควิดระบาดเนี่ย
วัยรุ่นอะยกพวกตีกันแถวเนี้ยประจำ ครับ
แต่พอมีโควิดเนี่ยก็ห่างหายกันไปพอสมควรแล้วนะ
ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดอีกนะคะ

ตอนนี้ผู้กำกับการสพพระสมุทรเจดีบอกว่า
โอ้โหกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นี่นะไม่ยำเกรงกฎหมายเลย
ตอนนี้สั่งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลแล้ว
เดี๋ยวจะไล่ดูกล้องวงจรปิดจะตามให้เจอให้หมดทุกคนเลยว่าเป็นใครบ้าง
แล้วต้องเรียกมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด